เรื่องนี้ค่ะลูกลูกคลั่งค่ะ

ขอตังค์แม่จะไปซื้อเหล้าแม่ไม่ให้

เขาเอาเสียมมาฟาดหัวพ่อแล้วก็ฟาดขาพ่อ
ขาพ่อกระดูกผิดรูปแล้วก็เสียมหักเลยค่ะ
เพี้ยนยังเพี้ยน
ขาวขึ้น เออ เป็นว่า ไปไหม แซ่บนั่งลง บอสแบบค่อยๆคุย
ผมเนี่ย คุยกันบ่คุย
เอา

เห็นจังหวะนี้ไหมตำรวจเนี่ยเอาอาวุธมา
ก็คือพวกอุปกรณ์ล่ะค่ะคุณผู้ชมไม้งามต่าง
จะมาควบคุมตัวลูกที่อลวาดอยู่ตรงนี้
โอ้ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็กู้ภัยเนี่ยนะคะ
พยายามที่จะจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้แล้วได้ยินเสียงไหม
เขาฮึดฮัดดูขัดขืนตลอดเวลา
ผู้ชายคนนี้นะไปทำร้ายพ่อของตัวเองได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมชนบ้านบึงงาม
ที่อำเภอหนองพอกของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ซึ่งลูกชายอายุไม่น่าจะเกิน๒๕
เราเรียกเรียกชื่อว่านายเอละกันค่ะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะเจอเสียมด้ามหนึ่ง
เสียมนี้นี่แหละที่เอามาฟาดพ่อ
นายเอคือเขาก็ยังไม่ยอมเจ้าหน้าที่พยายามจะเกลี้ยกล่อมสงบสติอารมณ์จะเอาตัวนายเอไปโรงพักเอาก็ไม่สำเร็จ
ทีนี้ก็ต้องเอาอุปกรณ์มาละค่ะ ก็คือไม้งามต่างๆเนี่ยมาควบคุมตัวตามยุทธวิธีอย่างที่คุณผู้ชมเห็น แล้วตัวลูกคนนี้พยายามจะหลบหนี
สุดท้ายต้องบุกเข้าชาร์จคุมตัวเอาไว้ได้
ก่อนหน้านี้นะหน่วยกู้ชีพพาพ่อของนายเอ
ได้รับบาดเจ็บตรงหน้าแข้งด้านซ้าย
ถามว่าพ่อเจ็บเยอะไหมกระดูกผิดรูปเลยค่ะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าลูกชายเอาด้ามเสียมมาตีจนหัก
ก่อนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหนองพอกไป
เราไปถามเหตุการณ์จากแม่
แม่เล่าให้ฟังว่าลูกฉันเมา
ลูกฉันมาขอตังค์ฉันจะไปซื้อเหล้ากิน

แล้วกลายเป็นว่าลูกฉันเนี่ยมันก็หันไปทะเลาะกับพ่อ
โมโหไปคว้าเอาเสียมามาฟาดหัวพ่อก่อน

ทีนี้พ่อก็อายุเยอะแล้วเนาะ

จังหวะที่พ่อล้มลูกไม่ได้หยุดช่วยดึงพ่อขึ้นมา
แต่ลูกเอาเสียมนั้นฟาดที่หน้าแข้งซ้ายพ่อ
ขาพ่อหักกระดูกผิดรูป
แม่เห็นแบบนี้แม่ก็ต้องรีบโทรแจ้งผู้นำชุมชนล่ะค่ะ
ตำรวจคุมตัวในเอคนนี้ไปที่สพโคกสว่าง
เดี๋ยวต้องไปตรวจดูซิไอ้อาการอลวาดคุ้มคลั่งแบบนี้

หรือว่ามียาเสพติดอะไรอย่างอื่นตามในร่างกายอีก

ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ